นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมทางด้านการไฟฟ้านครหลวงหรือว่ากฟนเนี่ยเขาเชิญชวนทุกคนนะครับมาช่วยกันในการล้างแอร์หรือว่าล้างเครื่องปรับอากาศ
เพราะว่าหนึ่งคือทำให้เครื่องปรับอากาศสะอาดใช้งานได้ดีแล้วยังช่วยลดโลกร้อน ช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่อากาศอีกด้วยติดตามจากรายงานครับ
การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน ในฐานะรัฐวิสาหกิจที่จำหน่ายกระแสไฟฟ้าในเขตกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ
มีความตระหนักเกี่ยวกับปัญหาโลกร้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ซึ่งการใช้เครื่องปรับอากาศที่ด้อยประสิทธิภาพและไม่ได้ทำความสะอาด
อาจจะก่อให้เกิดฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกต่างๆ เข้าไปอุดตันทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานหนัก
ให้ร่วมกันล้างแอร์เพื่อลดโลกร้อน
พร้อมทั้งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องปรับอากาศ
ให้สามารถระบายความร้อนและทำความเย็นได้ดียิ่งขึ้น

ในราคาย่อมเยาว์เพียงเครื่องละ สามร้อย บาทเท่านั้น
โดยในปีนี้เปิดรับสมัครจำนวน สองหมื่นห้าพัน เครื่อง
ในเขตพื้นที่ให้บริการของกรฟน.
โดยผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถขอรับบริการได้

อกจากนี้แอปพลิเคชันดังกล่าว
ยังสามารถตรวจสอบค่าไฟฟ้าชำระค่าไฟฟ้า

ตลอดจนรับข้อมูลข่าวสารต่างของกฟน.

สามารถสมัครและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้า
ซึ่งหลังจากเปิดรับสมัครไปตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา
พบว่ามีผู้ใช้ไฟฟ้าให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน